เรื่องของความหึงหวงนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีครับ
อดีตแฟนนุ่มก็ทำใจไม่ได้นะครับ
ผู้หญิงเขาขอเลิกก็ตามไปหึงหวงถึงบ้าน
ลงกับคนไม่ได้ก็ลงกับข้าวของ

แล้วก็เอาข้าวของออกมาทำลาย

แสนกว่ามูลค่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
ก่อนไปทิ้งท้ายจะขู่ฆ่าด้วยนะฮะ
ฝ่ายหญิงทนไม่ไหวก็ต้องเอาภาพไปโพสต์

เพื่อติดตามตัวอดีตแฟนคนนี้ดำเนินคดีด้วย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะเป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะ
มีกระบะคันนึงคาอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ไปจอดหลบแดดหรอกครับเขาตั้งใจเนี่ยเห็นไหมขับพุ่งชนเข้าบ้านแบบนี้เลย
เข้าไปถึงในบ้านห้องรับแขกนี่แหละฮะข้าวของพังเสียหายหมด
คนขับไปคนก่อเหตุชื่อว่านายบิ๊กอายุสามสิบสี่ปี
ชื่อจริงคือนายเฉลิมเกียรติ โอสถรูป
เป็นอดีตแฟนเก่าของผู้หญิงเจ้าของบ้าน
บิ๊กเนี่ยนะใช้ค้อนทุบกระจกทุบกระถางแตกไปหมดรอบบ้าน
ก่อนหนีไปก็ทิ้งรถเอาไว้ด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้เอง
ที่บ้านหลังหนึ่งตำบลหนองหงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
นางสาวอุไรวันโคตรสมบัติเจ้าของบ้านบอกว่าถูกอดีตแฟน
อดีตแฟนก็คือเลิกไปแล้วไงนะชื่อว่าในบิ๊กเนี่ยนะฮะขับรถมาพุ่งชนบ้าน
ทำลายข้าวของในบ้านเสียหายประเมินเบื้องต้นสามแสนกว่าบาท
ทีวีสามเครื่องกล้องวงจรปิดทั้งหมด ตู้โชว์ตู้เย็นกระจกรอบบ้าน
ทุบแตกหมดเลยสาเหตุอะไรก็เลิกลาไปแล้วแต่ว่ายังตามหึงหวงอยู่
เพราะว่าอะไรผู้ชายก็มีแฟนใหม่แล้วนะผู้หญิงเขาก็มีแฟนใหม่แล้วนะ
คือต่างคนต่างมีใหม่แล้วแต่ว่าฝ่ายผู้ชายยังหึงเขาอยู่
แล้วมันมันโอเคเหรอแบบนี้นะฮะไปฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยครับใช่
รถพุ่งเข้ามา พุ่งพุ่งเข้ามาจากด้านหน้าแล้วก็มาจอดอยู่ตรงเนี้ย
ก็เราเคยบอกเลิกเขาหลายครั้งแล้วไงเขาเคยขู่ว่าถ้าเลิกกับเขา
เขาจะพังบ้านทั้งหมดก็จะเอารถเข้ามาชนทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเขาก็จะเผาบ้านเราด้วย อืมแล้วเขาก็ทำ เขาก็ทำ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ไง
เคยขู่ไว้ทำจริงซะด้วยครับเธอบอกว่าตอนนี้นะ
หวาดระแวงมากเลยเพราะว่าในบิ๊กเคยขู่ไว้ว่า
อยากให้ตำรวจช่วยจับหน่อยเขาบอกว่า คือเขาอะ
ขู่ฆ่าเอาไว้ด้วยตอนนี้เธอเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตตามปกติ